ดูความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมต่อหน่อยนะฮะ
วันนี้ตำรวจสนชนะสงครามนะครับ
คุมตัวนายพานุพงศ์จาดนอกหรือว่าไม้ระยองนะครับ
แก่นำกลุ่มคณะราชหกสามนะครับ
ไปฝากขังที่สารอาญาถนนรัชดาพิเศษนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยปฏิเสธข้อหาทุกข้อหานะฮะ
นี่เป็นวันที่ถูกควบคุมตัวไปนะครับเมื่อการชุมนุมเมื่อวันก่อนนะฮะ
แล้วเจ้าหน้าที่มาคุมตัวไปนะครับก่อนที่วันนี้จะนำตัวไปฝากขังนะครับ
พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวนะครับ
เนื่องจากอัตราโทษสูงเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะครับ
นายพานุพงศ์จาดนอกอายุ ยี่สิบสาม ปีถูกจับเมื่อค่ำวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
พนักงานสอบสวนสนชนะสงครามวันนี้คุมตัว ไปขออำนาจศาลฝากขังนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารอาญาสองสำนวนในความผิดฐานยุโยงปลุกปั่น
ให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งหก
จากกรณีที่นายพานุพงศ์ ร่วมกันจัดกิจกรรม สิบเก้า กันยาทวงคืนอำนาจราษฎร
ในวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสาม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
แล้วก็พื้นที่ท้องสนามหลวง แล้วช่วงนั้นนะครับ
เป็นหนึ่งในผู้ที่ไปร่วมผลักดันประตูรั้วมธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
ทำให้ได้รับความเสียหายตรงนี้ถูกแจ้งความเอาไว้นะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวมาฝากขังนะครับ
รวมทั้งอีกหนึ่งสำนวนก็คือความผิดฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย
แก้ไขเปลี่ยนแปลงต่อเติมทำลายโบราณสถาน
หรือส่วนต่างของโบราณสถานโดยไม่ได้รับอนุญาต
นี่ก็เป็นการชุมนุมที่สืบเนื่องจากที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะฮะ
เช้าวันต่อมาที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ไม้พนุพงศ์ร่วมกับแกนนำผู้ชุมนุมทำพิธีปักหมุดคณะราษฎร ฝัง
ลงบนพื้นที่ท้องสนามหลวงซึ่งทางกรมศิลปากรแจ้งความไว้ที่
นชนะสงครามให้ดำเนินคดี โดยวันนี้ยื่นคำร้องฝากขัง
ครั้งแรกต่อสารอาญาเป็นเวลา สิบสอง วันนะครับตั้งแต่ สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม
ไม้พานุพงศ์ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาทั้งสองสำนวนนะครับ
พนักงานสอบสวนได้สอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานมาแล้วนะครับ
แล้วบอกว่าการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบสวนพยานเพิ่มเติมอีกหกปาก
ต้องรอผลการตรวจพิสูจน์ลายพิมพ์นิ้วมือของผู้ต้องหา
จากกองทะเบียนประวัติอาทยากรและผลการตรวจสอบประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหา
มาประกอบสำนวนคดีด้วย ด้วยเหตุผลความจำเป็น
จึงขอฝากขังผู้ต้องหาคนนี้ไว้ระหว่างการสอบสวนมีกำหนดสิบสองวัน
ตั้งแต่ สิบเก้าถึงสามสิบ ตุลาคม โดยพนักงานสอบสวนขอคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากผู้ต้องหามีพฤติการจะไปชุมนุมก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง
ในลักษณะเดิมเหมือนที่ผ่านมาและผู้ต้องหาอยู่ระหว่างถูกดำเนินคดี
หลายคดีและหลายท้องที่ล้วนเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง
หากให้ประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนะฮะซึ่งทางศาลก็ ไม่ได้อนุญาตให้ประกันตัวนะฮะ